ตอนนี้สภาพฝุ่นมันเหมือนกับอากาศมันไม่ถ่ายเทนะมันไม่มีลมไม่มีอะไรมันก็มันก็เป็นอันตรายนะ
เด็กบางคนร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงสูดฝุ่นเข้าไปเยอะเป็นหวัดได้
แต่วันนี้ เยอะจริงมองไปทางไหนขาวหมดตอนแรกนึกว่าเป็นหมอกนะไม่ใช่หมอกนะเป็นควันพิษ
ผมก็ไม่ทราบว่ามันได้ระดับไหนนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ช่วยให้กันได้อะ
คือว่าอย่างน้อยเราก็เหมือนมีอะไรป้องกันหน่อยนึง ให้มันไม่ผ่านเข้าเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกผมมาจาก จังหวัดสมุทรปราการมาตอนเช้าก็เปิดในแอปดูก็เห็นว่าแบบว่าค่าฝุ่นละอองน่ะ
มันเกินมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันแดง มันขึ้นแดงก็เลยแบบว่าสวมแมสเพื่อแบบป้องกันค่าฝุ่นละอองครับผม
ครับวันนี้สถานการณ์ของ พี เอ็ม เก้าสิบห้า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ วันนี้ดีขึ้นกว่า สองสาม วันที่ผ่านมา
ท่านจะสังเกตเห็นวันนี้เริ่มมีแดดนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้จะมีลมอ่อนๆเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เนื่องจากว่าสถานีส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ติดกับ ถนนเลยและช่วงที่เกิดเหตุการณ์
ก็คือช่วงนี้นะครับเราก็ดำเนินการด้วยทุกหน่วยเข้าไปดำเนินการ ในในหน้าที่ของตัว

จะพูดคุยกันจะพูดคุยตั้งแต่ตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะสาเหตุมาจากอะไร จะแก้ได้แบบไหนแต่ในระยะอันสั้นจะป้องกันอย่างไรแม้กระทั่งคำถามที่ว่า ตกลงแล้วจะให้ใส่หรือไม่ใส่หน้ากาก ตกลงแล้วมันเป็นหรือมันไม่เป็นเพราะว่าวันนี้ข้อมูลที่ออกมามันก็มีทั้งก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะไม่ได้บอกว่าอันตราย แต่บอกให้ระวัง ไม่ต้องกังวลมาก แต่ก็ให้ระวังเอาไว้ คือไม่รู้ค่ะอย่าว่า
คุณผู้ชมดิฉันก็ไม่รู้ทำตัวยังไงตอนแรกก็หาซื้อหน้ากากพอฟังไปฟังมาเอ๊ะหรือไม่ต้องแล้วมั้งนะคะแต่ว่าที่แน่ๆข้อมูลที่จะเกิดขึ้นในรายการวันนี้ดิฉันไม่ได้สนใจนะคะว่าจะไปกระทบ ท่านใดบ้าง เอาคุณผู้ชมเป็นหลักนะคะว่าต้องรู้อะไรบ้างสองท่านกับเราในรายการเราได้เรียนเชิญทางอธิบดีกรมนะคะแล้วแต่ว่าท่านก็ติดงานนะคะเพราะว่าตอนนี้งานคงยุ่งละนะคะไม่เป็นไรเรา
วันนี้อาจารย์เอาจริงนะคะคืองงไปหมดแล้วข้อมูลตอนนี้
แล้วงงไปหมดแล้วว่าต้องทำตัวแบบไหน
ตอนเช้าเราว่าเราได้ข้อมูลแบบนึงใช่ไหมคะ
เราก็เตรียมแบบหนึ่งพอมาบ่ายสายต่อเย็น
เริ่มไม่แน่ใจเอ๊ะเราตื่นตนกไปหรือเปล่า
เอาเบื้องต้น อาจารย์อาจารย์สนทิก่อนค่ะ
อาจารย์ตกลงภาวะตอนนี้คือ วิกฤตยังคะ
เดี๋ยวผมต้องเรียนอย่างนี้นะว่าคือผมพูดเรื่องมาตรฐานก่อนนะ
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเฉลี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง
มาตรฐานของประเทศไทยเราใช้ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูงกว่าองค์การอนามัยโลกถูกไหมฮะ
เดี๋ยวแปลความก่อนค่ะขอแทรกเป็นระยะนะคะ

คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าวิธีการวัด

ที่กำหนดว่าว่าเกินมาตรฐานหรือไม่เกินมาตรฐานเนี่ยนะฮะ

ก็คือถ้าเราพูดเรื่องสุขภาพเราใช้ขององค์การอนามัยโลกใช่ไหม
ว่าถ้าเกิน ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

แต่ประเทศไทยเราตั้งไว้ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จะมีอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
แต่ตอนนี้พอเราตรวจวัดไปวัดมาเนี่ย

บางทีถึงร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะครับ

ประเทศไหนมีฝุ่นสูงหรือน้อย

เช่นบอกอินเดียมีฝุ่นสูงเกินมาตรฐานของการอนามัยโลกหกเท่า

เขาไม่ได้เอาของมาตรฐานแต่ละประเทศมาเปรียบเทียบกันนะ

ภาวะตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเอามาตรฐานโลก

จริงเขาก็ถือว่าวิกฤต

ขนาด เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่อนข้างมาก

คำจะต่างกันนิดหน่อย ต่างกันนิดหน่อยนะ

แต่ถ้าของกรมควบคุมบอกว่าคนแข็งแรงออกไปได้

อะไรอย่างนี้นะ คำเตือนในการปฏิบัติตัวจะต่างกัน
นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องอธิบายว่า

อาจารย์แบบนี้คือยังต้องระวังไหม
อย่าไปกังวลเราเป็นคนปกติเราไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่ผู้สูงวัยไม่ใช่คนที่มี
โรคทางเดินหายใจเป็นประจำ

ประชาชนที่อยู่บนสะพานลอยเขาก็พูดชัดเจนว่า

เมื่อสะท้อนหมดเนี่ยก็เป็นบทบาทของนักวิชาการ
ที่ออกมาพูดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังพูดกันวันนี้

ที่ออกมานะครับแต่ทีนี้

นะฮะเราดันไปเทียบเหมือนที่อาจารย์พูด

มันจะเป็นเทียบกับมาตรฐานของ

ก็คือมาตรการบ่งชี้คุณภาพอากาศ
เขาจะระบุครอบคลุมแค่ไม่กี่ตัว

ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของอนุภาค
ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เล็ก ๆ เลย ค่ะ
ซึ่งตัวนี้มันเล็กกว่า

มันก็จะมีผลต่อร่างกายแน่นอน
นะครับมีผลต่อการเผาผลาญเมตาบอลิซึมในร่างกาย อีกตัวหนึ่งก็คือ พี เอ็ม สิบ ก็คือฝุ่นจากการก่อสร้างจากถนนหรืออะไรพวกนี้ซึ่งมีปกติ
อยู่แล้วตอนนี้ก็ใช้น้ำพรมหรืออะไรก็หยุดได้นะครับแล้วก็จะมีการ์ดพิษที่ออกมา

เผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของรถยนต์
เกิดเหตุที่มีคนเสียชีวิตในรถ
อะไรพวกนั้นนะครับที่สตาร์ทรถแล้วก็

เพื่อเทียบเป็นร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบอะไรพวกนี้
แต่ทีนี้เนี่ยของเรามันบอกว่า๑๕๐สมมุตินะฮะเราก็เทียบแค่นี้
แต่สิ่งที่มันออกมาจากมลพิษในท้องถนนมันไม่ใช่มีแค่นี้ครับ
ของอินเดียมันจะมีพูดรวมถึงค่าของโลหะหนัก
จากภาคอุตสาหกรรมด้วยแต่ของเราไม่ได้รวมนะฮะโอเคนะฮะ
กำลังจะบอกว่าประเทศคือแต่ละประเทศเขาจะมีตัวชี้วัด

แต่ว่าของอินเดียเขารวม เรื่องของโลหะหนัก
แล้วก็รวมถึงพวกอโลมาติกไฮโดคาร์บอน

สารอินทรีย์เช่นน้ำมันเวลามันเผาไหม้ฮะ
เราเราจะรู้เคยเคยไปใกล้ๆถ้อยเสียจะมีกลิ่น

อย่างนั้นแหละนั่นคือสารอินซีระเหย
ซึ่งตัวนี้เป็นสารก่อมะเร็งก็ไม่ได้รวมในนี้ด้วย
แต่ไม่ได้รวมในสิ่งที่อาจารย์ออสพูด
อาจารย์ถ้าสมมุติเราพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ของประเทศไทย
ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพด้วยซ้ำไปนะคะอาจารย์
คือตอนนี้ภาษาชาวบ้านเอาอย่างนี้อาจารย์เรียกวิกฤตยังคะ
คือมันฟ้องด้วยภาพแล้วก็ตัวเลขก็ถือว่า
ส้มสีแดงก็ถือว่าอันตราย
คือในทางวิชาการประมาณสองร้อยก็มีผลต่อ
แต่ทีนี้อย่างนี้ค่ะอาจารย์
ดิฉันถามแบบขออนุญาตไม่เข้าห้องเรียนวิทยาศาสตร์
คือดิฉันเนี่ยนะคะก็อาจจะอาจจะเหมือนคุณผู้ชมบางท่านนะคะ

เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ถามนอกรอบสรุปให้แบบนี้

ใหญ่เล็กใหญ่เล็กถ้า ปริมาตรก็ขม
อันนี้คือขนาด พูดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ต้องครับ สองตัวนี้คือขนาดแต่เวลาอันยาวอะอาจารย์
ไมโครกรัมต่อ ลูกบาศก์ เมตรเนี่ยอะไรคะลูกบาศก์เมตร คือมันคือความเข้มข้นที่อยู่ในบรรยากาศ
ที่จะเอาเรียกอะไรนะขมหวาน ใช่ บ้านบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
ก็จะตั้งไว้แค่ห้าสิบขมแค่นี้ขมละ เชิญอาจารย์ครับ อ่า ก็คือก็คือว่าเป็นความเข้มข้น
ก็คือว่าในบรรยากาศหนึ่งลูกบาทเมตรเนี่ยนะมีกี่ไมโครกรัมนะครับ
เพราะฉะนั้นคือมันคือความเข้มข้นที่ลอยอยู่ในอากาศนะนะ
อันนี้หน่วยความเข้มข้น เป็นความเข้มข้น
แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะที่มันต้องอธิบายเรื่องความความยากอย่างนี้
เพราะเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์สนทิบอกไปคืออาจารย์กำลังจะบอกว่า
เวลาเราพูดถึงฝุ่นขนาด สองจุดห้า ใช่ไหมคะ
คือถ้าเป็นองค์การอนามัยโลกเขามีตัววัดที่ความเข้มข้นที่ห้าสิบ
ไม่ที่ยี่สิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
คือแบบนี้เรียกเรียกขมแล้วแต่ของเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่
ที่ห้าสิบ ครับ ที่ห้าสิบ คือของเราจะไปอีกหน่อยหนึ่งกว่าจะเรียกขมใช่ไหมคะอันนี้เลยเป็นที่มาว่าอาจจะมองคำเตือนที่แตกต่างกัน ถูกต้องครับ
ใช่ครับตอนนี้คือเวลาเราไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศใช่ไหมเขาใช้ตัวเลขขององค์การอนามัยโลกเปรียบเทียบกัน
เวลาเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบตรงนี้นะครับใช้องค์การอนามัยโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาจารย์ซึ่งหมายความว่าคือตอนนี้ที่เราเผชิญอยู่ถ้าเป็นองค์การอนามัยโลก
เขาจะเตือนเขาจะเตือนเราแบบนึง
แต่ถ้ามาเอามาตรฐานบ้านเราประเทศเดียว

คือของเราอ่อนกว่าเขาเหรอ

เข้มงวดน้อยกว่าอย่างนี้เหรอเพราะอะไรอะ
คือผมผมยกตัวอย่างนะคือถ้าประเทศไทยเนี่ยนะ
ถ้าเกิดถ้า ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เนี่ยเราใช้สีเหลือง

แต่ถ้าองค์การอนามัยโลกเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว

ใช่ไหมแต่แต่ว่าองค์การอนามัยโลกรุนแรงแล้ว
ตัวเลขต่างกันเพราะเราบอกว่าประเทศเรากำลังพัฒนา

แต่เรื่องสุขภาพมันพูดเรื่องพัฒนาไม่พัฒนาไม่ได้
สุขภาพมันต้องเหมือนกันฝรั่งกับไทย
คือเอางี้ค่ะคือทางการเขาจะใช้อย่างไรไม่เป็นไร
แต่เราต้องรู้ไว้ว่าของเราเนี่ยตั้งไว้เยอะไปหน่อย
ตั้งเยอะไปหน่อย ตั้งเยอะไปหน่อยกว่าจะเข้ม
ดูเข้มงวดน้อยกว่าโลกเขาหน่อยนะคะ

เมื่อคำเตือนมันออกมาต่างกันจากตัวเลขที่ตั้งค่าไว้ต่างกันเนี่ย

ถ้าเป็นคนแข็งแรงไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้

จริงแล้วคือคือถ้ามองถ้ามองคือถ้ากลับไปมองที่กรมอนามัยนะ
กรมอนามัยบอกว่าสีส้มตามองค์การอนามัยโลกเลย
มีผลกระทบต่อสุขภาพค่อนข้างมาก
แต่กรมควบคุมโรคเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ

บ้านเราบ้านเราเนี่ยไปดูคำเตือนนะฮะ

ที่พูดมาสองที่นั่นค่ะ ครับ

เราก็ต้องผมบอกเลยคือค่อนข้างรุนแรง
แต่ถ้าพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมบอกก็เหมือนกรมมลพิษบอก

แล้วถ้านักเคมีพูดอะไรคะอาจารย์

คือพวกนี้เนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายแล้วมันเอาออกไม่ได้

มันมิวเตดไปเป็นตัวอื่นแล้ว

ไม่ใช่ปัสสาวะออกหรือถ่ายหนักออกออกไม่ใช่

ฝรั่งเนี่ยโครงสร้างเขาใหญ่กว่าเราตัวโตกว่าเรา
ทำไมเราต้องมาเอาเลเวลสูงกว่าเขาด้วยซ้ำ

เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ
แล้วก็อากาศที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม
ไม่มีใครเป็นเจ้าของทุกคนได้เท่ากันหมด

เพราะฉะนั้นมันเป็นวาระที่ทุกคนต้องตระหนักเรื่องนี้ครับ

ก็เหมือนกับคุณผู้ชมน่าจะอ่านได้อ่านเจออ่านพบอยู่แล้ว

ที่บอกว่ามันเล็กมากขนาดที่ขนจมูกกลองไม่ได้

ครับคือพวกนี้เนี่ยมันจะส่งผลในระยะยาว
ถ้าระยะสั้นที่เห็นผลเลยก็มีสภาพเหนื่อยง่าย
ทำไมเรารู้สึกอ่อนเพลียทำกิจกรรมกลางแจ้ง

เช่นปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ที่มีค่าสูง
มันก็จะแย่งจับฮีโมโกบินกับออกซิเจน
มันความเร็วในการจับมันสามร้อยกว่าเท่า
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกเหมือนกับเราเหนื่อยผิดปกติ

มันก็จะรู้สึกนัวเนอะไม่สดชื่น
มาจากเครื่องเบนซินพวกนี้มีผลต่อระบบสมองมีผลของกรรมพันธุ์
แม้แต่ที่ตอนนี้นักข่าวลงเนี่ยก็มีเรื่องของความเสื่อมของสมรรถนะทางเพศ
แต่ว่าแทนที่เราจะไปตายสักเก้าสิบห้าเราก็มาตายสักแปดสิบอายุสั้นลงเขาเรียกว่าตายผ่อนส่ง
โอ้โหเปรียบเทียบซะแบบว่าอาจารย์สนทิคะที่เขาบอกกันเนี่ยมันส่งผลต่อ
คือมันจะเป็นระบบทางเดินหายใจทั้งหมดแหละใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะสั้นหรือยาวอาการสั้นหรือว่าเป็นโรคระยะยาวก็แล้วแต่
อาจารย์แต่ตกลงแล้วเนี่ยนะคะด้วยภาวะที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ย
เด็กผู้สูงวัยต้องระวังแน่
คนที่มีโรคระบบทางเดินหายใจต้องระวังแน่
แต่คำถามคือคนอย่างเราเราทั่วไปไม่ได้มีโรคประจำตัวทางด้านทางเดินหายใจ
อาจจะใช้รถส่วนตัว ไม่ได้ไปเดินตลอดเวลา ต้องใส่หน้ากากไหมคะ ครับ
ไม่คือถ้าเราอยู่ในระบบปิดเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้อง
แต่ถ้าเราไปยืนอยู่ริมถนนหรืออยู่กลางแจ้งเราก็ควรจะใส่
อย่าลืมว่าองค์การอนามัยโลกระบุไว้เมื่อปีห้าเจ็ดนะว่า
คือก็คือว่ามันมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมประมาณ ยี่สิบห้า เท่า
มันแทงทะลุถุงลมปอดเข้าไปในเส้นเลือด
ระยะยาวก็คือเป็นโรคอะไรถุงลมโป่งพอง
เป็นโรคปอดอุดตันนะฮะปอดปอดอุดตันนะฮะปอดอุดกั้น
ตรงนี้เขากลัวไงเขาถึงกลัว

ถ้าเกินมาตรฐานองค์การอนามัยโลกเมื่อไหร่
ในบรรยากาศนะถือว่ามีอันตรายต่อสุขภาพเมื่อนั้น
อาจารย์เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันลองยกตัวอย่างให้เห็น
คุณผู้ชมขออนุญาตคนกรุงเทพก่อนนะคะ
หรือพี่ที่ขายของรถเข็นอยู่ที่ฟุตบาท
เหล่านี้ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่ยังไงต้องใส่
แต่ถ้าอย่างเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะสมมุติเอาคนขับรถส่วนตัวก่อน
คนขับรถส่วนตัวแต่ว่ามันก็ต้องเปิดจ่ายค่าทางด่วนใช่ไหมคะ
เปิดรับบัตรอย่างนี้ต้องใส่ไหม
ผมว่าคือถ้าอยู่ในระบบปิดมันน้อยมันก็ยังไม่ต้องใส่นะ
ถ้าออกไปกลางแจ้งเมื่อไหร่เนี่ยใช่ไหมเพราะว่าปริมาณเนี่ยนะ

เอาใหม่เป็นพนักงานเป็นนักเรียนเนี่ยนะคะ
แล้วเดินทางด้วยรถไฟฟ้ารถใต้ดิน อาจจะรถรถแอร์บ้าง
รถร้อนบ้างรถไม่มีแอร์บ้างอันนี้ต้องควรจะใส่ไหม
ต้องใส่ใส่แล้วก็ออกใส่ใส่แล้วก็เอาออกบ้างใส่บ้างนะครับ

ถ้าคุณสัมผัสกับอากาศข้างนอกเยอะต้องใส่

อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นคนแข็งแรงอะไม่ต้องได้ไหมแบบแป๊บอย่างนี้
คือมันไม่ได้ครับก็คือต้องใส่ก็เหมือนที่อาจารย์สนทิพูด

ตอนนี้ตอนนี้ข่าวก็มาแล้วก็คือตอนนี้นักเรียนก็มีบางโรงเรียนก็ยกเว้นการเข้าแถว นะฮะ
ที่อยู่ในสภาพกลางแจ้งคือในระบบปิดเหมือนห้องแอร์ห้องอะไรเนี่ย
มันจะมีระบบกรองของมันอยู่นะครับมีเครื่องกรองอากาศมีอะไรพวกนี้นะครับ
หรือแม้แต่ในรถยนต์เนี่ยก็มีระบบกรองมันอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในรถยนต์ในออฟฟิศอะไรก็ปกติ
คือปัญหาตอนนี้ก็คือเช่นเรายกตัวอย่างของเมืองจีนนะ
เมืองจีนเนี่ยเขาเอา concept ในเรื่องของเครื่องกรองอากาศในห้องแอร์เนี่ย ไปสร้างเครื่องกรองอากาศขนาดใหญ่ ค่ะ
ที่เมืองปักกิ่งเขาสร้างหอสูงประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าเมตรนะฮะ
เป็นเครื่องกองอากาศที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะฮะ ค่ะ
เขาสร้างอยู่ประมาณสิบกว่าที่นะฮะ
ก็จะมีวงของรัศมีที่มันทำงานที่จะดูดอากาศเข้าไปแล้วก็

ตรงนี้ก็เป็นทฤษฎีเหมือนกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยนะฮะข้างนอกมันยังไม่โอเค
ก็ให้เขาเรียกให้เผากิจกรรมกลางแจ้งลงไป
แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือหน้ากากนะฮะ
ปัญหาตอนนี้ก็มาเรื่องหน้ากากแล้วที่เราที่เราจะคุยต่อ

เมื่อสักครู่นี้ลืมไปอีกหลายกลุ่มคนขออภัยนะคะยกตัวอย่างอย่างตำรวจจราจร
มีอีกหลายกลุ่มคนเลยอ้อออกกำลังกาย คนออกกำลังกายออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
หน้ากากมีหลายแบบนะคะเป็นหน้ากากที่เราคุ้นเคย
ที่เราแบบป้องกันเวลาไอจามเป็นหวัดใช่ไหมคะ
อันนั้นเนี่ยบางส่วนก็มีคำเตือนออกมาว่า
ก็ใช้ได้ดีกว่าไม่ใช้อะไรปิดเลย
มีผ้าขาวม้าหลายชั้นมีเอาทิชชู่มากั้นหลายชั้น
และที่สำคัญคือว่าราคามันขึ้นนะคะ
มันใช้ได้กี่ครั้งบางคนบอกว่าใช้เนี่ย
จากบ้านมาที่ทำงานมาโรงเรียนดำปื๊ดเลย
ต้องทิ้งไหมต้องเปลี่ยนหรือเปล่าใช้ได้กี่รอบ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโดยเฉพาะไปตรวจค่าอากาศ
ให้ดูแอปพลิเคชันไหนเว็บไซต์ไหนถึงจะเชื่อได้คะ

ถึงแม้วันนี้มันประมาณถ้าหกสิบเจ็ดสิบนะครับผม
ขอเรียนว่าอยากให้ท่านได้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ

ท่านนายกเองเมื่อเช้าก็สั่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะให้เตรียมตรงนี้
วันนี้ทางกระทรวงเองก็เริ่มที่จะเอา
ในส่วนที่มีอยู่ตามต่างจังหวัด

แล้วก็เอาไปให้ทางเขตทั้งห้าสิบเขตไปแจกพี่น้องประชาชน

ถ้า เอ็น เก้าสิบห้า นะวันนี้ผมเดินตามร้านขายยา
เห็นว่าเกือบคือมันขาดแคลนนะครับมันขายหมด
ผมเรียนก่อนว่าตัวหน้ากากปกติธรรมดานะครับ
แบบแผ่นสี่เหลี่ยมอันนั้นก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
มันอาจจะไม่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ เอ็น เก้าสิบ
แต่ว่าตัวหน้ากากตัวนี้มันช่วยบรรเทาได้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านออกนอกบ้านนะครับในช่วงนี้
ถ้าเป็นการรักษาสุขภาพโดยเพราะท่านที่ป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ
ระบบระบบเลือด ผมว่าท่านใช้หน้ากากมันจะปลอดภัยต่อชีวิตและสุขภาพนะครับ
แต่ถ้าท่านร่างกายสมบูรณ์แล้วก็อะไรมันไม่ได้อยู่ในขณะที่โล่งมากนัก
ท่านก็คงไม่เป็นไรครับผมว่าการสวมหน้ากากมันก็ช่วยได้
แต่ว่าถ้ามันอึดอัดมากถ้าอยู่ในบ้านอยู่ในบริเวณที่ไม่ค่อยติดถนน
อันนี้ก็ผมว่าทำชีวิตให้ปกติเหมือนอย่างผมเนี่ยอย่างนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติของเราได้
แต่เมื่อไหร่ต้องออกไปริมถนน พี่น้องประชาชน รอรถเมล์เนี่ยเป็นชั่วโมง
หรือเป็นกว่าครึ่งชั่วโมงอันนี้ ผมว่าท่านนายกก็ขอแนะนำว่าให้ให้ใช้หน้ากากสักนิดนึง
มันไม่มีก็ใช้หน้ากากธรรมดามันแก้ได้นะครับ
แก้ได้คือป้องกันได้ในระดับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
วันนี้กรมฝนหลวงเนี่ยเขามีมาตรการมีแผนเรียบร้อยแล้วว่า
ตั้งแต่ธันวาคมเป็นต้นมา เขาเริ่มเฝ้าระวัง
ถ้าเมื่อไหร่ความชื้นสัมผัสได้แปดสิบนะครับตามค่าของกรมฝนหลวง
แล้วก็ความเร็วลมได้ในระดับเขาจะเริ่มทำฝนฝนเทียม
เท่าที่ผมคุยอธิบดีกรมฝนหลวงเมื่อเช้านี้กับคุยกับท่านประหลัดเกษตร
ได้ข่าวว่าวันพรุ่งนี้คุณภาพของความชื้นสัมผัส
คุณภาพของลมน่าจะสามารถทำฝนเทียมได้
แต่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามแผนที่ทางกระทรวงทรัพยากร
โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ท่านก็ได้เชิญหน่วยงานต่างเหล่านี้
มามาทำความเข้าใจด้วยกันแล้วเราก็มีแผน
เป็นระยะระยะคือแผนระยะระยะก่อนเกิดเหตุ

และและช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก็คือช่วงนี้นะครับ
เราก็ดำเนินการด้วยให้ทุกหน่วยเข้าไปดำเนินการ
ในหน้าที่ของตัวของที่หน่วยงานแต่ละหน่วยต้องรับผิดชอบ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมใช้ มือถืออัจฉริยะสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ

ถ้าเป็นแอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการก็คือ
ที่จะบอกว่า แต่ละจุด แต่ละจุดที่มีเครื่องตั้งวัดไว้นะคะแล้วพอเอามารวมคำน
กันแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะซึ่งอาจารย์ค่ะเราถามกันตรงไปตรงมาเลยนะคะว่า
ค่าเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ได้อธิบายไว้
คือค่าที่ถูกคำนวณออกมาก็จะมีคำเตือนออกมา
ที่อ่อนกว่าค่ามาตรฐานของโลกใช่ไหมคะ

เรามีเรามีจุดวัดเพียงพอที่จะคำนวณไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยคือกรมควบคุมพิษเนี่ย
เขามีเครื่องมือนะเขามีเครื่องมือเนี่ยแล้วก็รวมกับกรทมเนี่ย
ตอนนี้ผมว่าประมาณสัก สามสิบ station ได้
อันนี้เฉพาะในกรุงเทพ ในกรุงเทพนะครับแล้วก็
แต่ว่าเวลาการคำนวณคือคำนวณย้อนหลังนะ
คือที่เราบอกว่าแปดโมงเช้าวันนี้อากาศเป็นยังไงคือ

สมมุติตื่นแปดโมงตื่นแปดโมงปุ๊บเปิดแอร์โฟร์ไทยแปลว่าอะไรคะ
ครับก็คือว่าย้อนหลังเมื่อยี่สิบสี่ชั่วโมงไงฮะ
ก็คือเราบอกแปดโมงเช้าวันนี้คือว่ามันข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือไม่ได้เตือนไปข้างหน้าเป็นคือเป็นการบอกข้อมูลย้อนหลัง

ทำไมถึงเป็นการคำนวณย้อนหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าเขาตรวจวัดจริงไงเขาใช้วิธีการตรวจวัดจริง
ค่าเฉลี่ยมาตรฐานคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นต้องนับยี่สิบสี่ชั่วโมง

อันนั้นหมายความคือย้อนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถามว่าสะท้อนไหมสะท้อนแต่สะท้อนแบบที่เก็บยี่สิบสี่ชั่วโมง
จากวินาทีนี้ย้อนหลังไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกต้องครับ
ทีนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันของเอกชนอะไรอีกเนอะ

กำลังจะถามว่าเอางี้ของเอกชนแอปเอกชน

ที่เข้าไปแล้วก็เลือกเมืองว่าเราอยู่เมืองไหนใช่ไหมคะ
มันมีหลายจังหวัดนะคะไม่ใช่มีเฉพาะกรุงเทพ

คือเป็นเว็บไซต์ของฝรั่งเป็น
คือการตรวจวัดเนี่ยมันจะมีหลายกลุ่ม

ก็หลังจากที่มีการวิภาควิจารณ์ก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป
จากสอง station สี่ station ก็กลายเป็นสามสิบ station
แต่ว่าเป็นลักษณะ สถานีตรวจวัดเยอะขึ้น

ต้องดึงกระดาษออกมาไปวัดค่าอะไรมันก็เลยย้อนหลัง

แล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้มันก็จะลิงก์ดาต้าของสองที่
พร้อมกับขอของหน่วยงานภาครัฐที่เขา

เอกชนนี้จะมีเซ็นเซอร์ ซึ่งอยู่บนตึกซะส่วนใหญ่ ครับใช่
แต่ว่าของเราจะอยู่ริมถนนริมอะไรที่ท่านอธิบดีบอกว่าค่ามันเยอะ
แต่ว่าพอมาดูของต่างประเทศที่เป็น real time
ของเขาวัดได้เยอะกว่านะ นะฮะก็ยังงงอยู่
อันนี้คือเป็นของฝรั่งทำแต่ว่ามันมีของแต่ละจุดด้วย
อย่างบางจังหวัดหรือรวมถึงกรุงเทพด้วยเนี่ยอันนี้เรียลไทม์คือ
เหมือนกับเป็นรายชั่วโมงเลยใช่ไหมเวลาออกมา

อาจจะไม่ถี่ขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้ย้อนหลัง
คือตัวชี้วัดอันนี้ก็ย้อนหลังเหมือนกันของไทยในย้อนหลัง

กองอย่างที่อาจารย์บอกทั้งหลายแล้วมาเว็บวัดแล้วก็เข้าสู่คำนวณคำนวณออกมา
ของต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ real time ตอนนี้ประเทศไทยบอกว่าถ้าใช้ real time มันมันมันไป
เปรียบเทียบมาตรฐานประเทศไทยไม่ได้เพราะของเรามันมีเวลากำหนดไง ซี โอ หนึ่งชั่วโมงหรือว่าถ้าฝุ่นต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ว่าในของต่างประเทศเขาก็มีวิธีการเปรียบเทียบของเขาว่า
จะเป็นสีแดงสีม่วงอะไรทั้งหลายพวกนี้นะหรือสีเหลืองเนี่ย
พวกเราถ้าถ้าเรามีโอกาสเข้าไปดูเราไปดูที่ไหนดี
เอาอย่างนี้ดีกว่านักวิชาการดูที่ไหนอะ
ขอเลียนแบบเฉยๆขอเลียนแบบ ไม่ ดูสองดูสอง
ไม่บอกว่าใครเดียวกันอาจจะนักวิชาการดูที่ไหน อาจารย์ดูที่ไหนครับ
ตอนปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ออสเองดูเว็บไซต์ของต่างชาติ ค่ะ
แล้วก็โดนนักวิชาการตำหนิไปเยอะ
แต่ตอนนี้มาแล้วแต่ว่าก็ยังมีความเชื่อลึกว่าต้องดูทั้งสองที่

ตัวนี้ไหม อันนี้ใช่ไหม ที่มันมีลิงก์เข้าไป
ซึ่งเขาจะทำเป็นสถิติซึ่งตัวนี้มันดูแล้วเข้าใจง่าย
แล้วมันก็มีความสอดคล้องกับสภาพการจราจร
มันจะมีสีแดงค่อนข้างเยอะ
ซึ่งไอ้พวกนี้ฝรั่งไม่รู้นะครับเพราะเขาทำทุกเมือง
แต่ว่ามันออกมาแล้วมันสัมพันธ์กับสมเหตุสมผลกับในประเทศไทย
ส่วนของของบ้านเราก็โอเคครับก็เป็นยิ้มแย้มแจ่มใสดี
อันนี้ของกรมควบคุมมลพิษแต่ทีนี้อีกอันหนึ่งของฝรั่งที่อาจารย์เปรียบเทียบ
เราบอกคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเข้าเว็บชื่ออะไรอาจารย์
นี่เลือกได้หมดเลยครับเราลองเลือกของกรุงเทพนะตอนนี้
แล้วลองไปเลือกของเพื่อนบ้านนะตอนนี้เช่นกันลองเทียบดูนะ
ลองกดไปที่สิงคโปร์เนี่ยจะเห็นความแตกต่างอย่างฟ้ากระดินนะฮะ
ไม่รู้จะพูดยังไงมันมีมาตรการที่เกี่ยวข้อง
สิงคโปร์ตอนนี้เป็นประเทศที่ส่งออกรถมือสองเป็นอันดับสองของโลก
รองจากญี่ปุ่น ประเทศไทยเป็นประเทศที่นำเข้ารถมือสองอันดับต้นๆของโลก ค่ะ
อันนี้คือการเข้าไปหาข้อมูลก็หาได้ทั้งของรัฐของเราเองนะคะ
กับของเอกชนที่ฝรั่งเขาทำก็เปรียบเทียบกันนะคะเอามาเอามาช่วยกันดูนะคะ
เหนือจากนี้อาจารย์ อันนี้ขอพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะฉีดน้ำช่วยไหม
คืออย่างนี้ถ้าถ้าไปดูข้อมูลของ ไม่รวมไม่รวมฉีดไม่รวมฉีดตรงสถานีวัดนะ
เอาฉีด ทั่วๆไป ฉีด น้ำขึ้นไปใช่ไหมฉีดน้ำขึ้นท้องฟ้าที่กทมทำอยู่นะ คือ ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้คือผมสงสัยนะผมก็เข้าไปดูวิจัยของอินเดีย
อินเดียเขาทำนะอินเดียกับจีนฉีดน้ำขึ้นท้องฟ้า
น้ำเนี่ยจะต้องมีขนาด หนึ่งถึงห้า ไมคอน ออกมาต้องขนาดเล็กมากนะ
ต้องฉีดขึ้นไปประมาณร้อยเมตร ทำไมต้องให้น้ำเล็กอะ
เพราะว่ามันก็ได้จับไงเขาเรียกสคับเบอร์มันก็คือจับกับฝุ่นได้
เวลาน้ำขึ้นไปก็วืบเขาไม่กวาดมาหมดเหรอ
อันนั้นถ้าน้ำใหญ่มันจับเฉพาะฝุ่นใหญ่ฝุ่นก่อสร้างเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ฝุ่นเล็กนะครับแต่อินเดียทำอย่างนี้

แล้วก็ต้องใช้น้ำประมาณร้อยลิตรต่อนาที

อันนี้อาจารย์กำลังพูดถึงความเล็กของน้ำที่ฉีดขึ้นไป
ไม่เกี่ยวกับว่าฉีดขึ้นไปได้สูงแค่ไหนจากพื้นดินใช่ไหมคะ

ไม่เกี่ยวครับคือต้องหนึ่งถึงห้าไมคอนนะครับ
ก็คือขนาดเล็กมากนะฮะแล้วฉีดต้องถึงร้อยเมตรขึ้นไป

เมตรของอินเดียทำฉีดร้อยเมตรนะฮะ
แล้วน้ำเนี่ยร้อยลิตรต่อวินาทีต่อนาที

แต่ความสูงต้องพาเอาน้ำที่มี ขนาดเล็ก ขนาดเล็ก ขึ้นไปด้วย

มันเม็ดใหญ่ก็เหมือนเอาน้ำลาดอยู่ในท้องฟ้านะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าคือมันจับได้ฝุ่นขนาดใหญ่

คือฝุ่นขนาดเล็ก สองจุดห้า ที่ว่านี้เนี่ยจับไม่ได้

แต่ว่าจับได้คือจับได้เพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะ ไม่

มีแนวคิดที่จะใช้ฝนหลวง

วันไหนฝนตกช่วยได้แค่ไหนคะอาจารย์

ถ้าตกเบาก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะตกคือต้องตกหนักนะต้องตกมาก
เดี๋ยวนะคุณจอมขวัญฝนตกเดี๋ยวน้ำท่วมอะไรอีกนะครับ อันนั้นเอาไว้ก่อนสิอาจารย์ออส

การที่จะใช้น้ำชำระล้างลงมา
ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่เนี่ย
ไอ้ฝุ่นที่มันประกอบด้วยสารพิษต่างเหล่านี้
คือมันมันลงมาจากอากาศจริงแต่มันลงไปตกที่น้ำกับดิน
มันอยู่อย่างนั้นมันก็จะเป็นพิษที่น้ำกับดินหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ครับการใช้น้ำพ่นฝนตกหรืออะไรอย่างนี้
ก็ได้ในกลุ่มของที่เป็นก๊าซพิษนะฮะ
ก็จะสามารถรวมตัวกันนะแล้วกลายเป็นสารประกอบตัวอื่น นะ อ่า
น้ำก็จะมีรสเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าปริมาณไม่สูงมากมันก็จะ ไม่มีผลกระทบใหญ่หลวงนะครับ
ไม่เหมือนกับแถวโรงไฟฟ้าแม่เมาะหรืออะไรพวกนั้น
เขาเรียกว่าฝนกรด ค่ะ นะฮะก็คือฝนก็จะพาก๊าซพิษพวกนั้นลงมา

เพราะตอนนี้สภาพอากาศที่กรุงเทพมันเป็นระบบปิด
ก็คือความกดอากาศต่ำความกดอากาศสูงมาเจอกับอากาศที่มันนิ่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้เกิดฝนได้เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวของอากาศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเจือจางได้ในบางส่วน

คืออาจจะไม่ได้หมายความว่าน้ำชำระล้างอย่างเดียว
แต่การเคลื่อนไหวของอากาศจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง

ตกลงว่าใช้อะไรอุดจมูก
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใช้อะไรปิดจมูกได้บ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาที่เราพูดถึงการนำมาคำนวณคุณภาพอากาศเนี่ยนะ
มันจะมีตัวแบบตัวแบบชื่อฝรั่งทางเทคนิคอยู่ห้าหกตัว
ฝุ่นขนาดสิบนะคะเรียนขอใช้แบบนี้แล้วกันเนอะอย่างเรานะคะ
แล้วก็ฝุ่นขนาด สองจุดห้า ที่เรากำลังพูดถึงนะคะ
อาจารย์ออสเล่าให้ฟังคือก่อนหน้านี้
ฝุ่นขนาดเล็ก สองจุดห้า ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ย

ก็เลยต้องมีการวัดฝุ่นขนาด สองจุดห้า ที่ว่านี้นะคะ

การตั้งค่าในการที่จะออกคำเตือน

คือถ้าเอาองค์การอนามัยโลกเป็นหลักเนี่ย

เพราะฉะนั้นคำเตือนเวลาออกมาสู่ประชาชนสู่สาธารณะ

แต่ทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่

เอาล่ะเราไปดูไม่ว่าจะในแอปพลิเคชันของกรม
หรือไปดูที่ฝรั่งเขาทำก็แล้วแต่

มันเป็นหน้ากากเนี่ยสามารถลดฝุ่นขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอน

ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนเนี่ยลดไม่ได้นะฮะ

เข้าไปในแหล่งกำเนิดที่มันมีปริมาณมากหรือไม่
นะครับแต่ถ้ามันมีปริมาณมากมันก็ตันเร็ว
ก็ตันเร็วนะก็ที่ผ่านมาเนี่ย
คือผมไปถามทางแพทย์เนี่ยก็บอกสักสามครั้ง
สักสามสี่ครั้งก็น่าจะพอแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว

คือขึ้นอยู่กับคุณภาพที่มันเหลืออยู่ใช่ไหม

ถ้าเรายิ่งไปที่ที่ฝุ่นเยอะเขาถูกใช้งานเยอะฝุ่นมันเข้าไปอุด

ก็ต้องรีบเปลี่ยนนะฮะ มันมันนับจำนวนครั้ง
ไม่ไม่ได้ ก็ต้อง ต้องไปดูซิว่ามันดำไหมเริ่มดำไหมนะ ก็ควรจะอย่างนั้นนะครับ ครับ ไม่ได้นับไม่ได้ ถ้าดำจะเปลี่ยนเถอะจ้า อ่า อาจารย์
ฝุ่นตัว เอ็น เก้าสิบห้า นะครับประสิทธิภาพการป้องกันเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็

ตอนนี้ไปเกือบร้อยบาทละนะ
ถ้าเราต้องมาเปลี่ยนทุกสามชิ้นต่อวันละชิ้น
หรือว่าอีกสามวันเปลี่ยนชิ้นหนึ่ง

เดี๋ยวต้องรีบไปต่อแถวแต่ถ้าไม่มี
ไม่มีนะฮะเมื่อกี้เห็นข่าวคุณหมอก็บอกว่าเอามาทบกันหลายทบเนี่ย
จะยังไงก็ไม่รู้นะผมอาจารย์ว่าอาจจะหายใจไม่ออกก็ได้
แต่ถ้าเราจะต้องเลือกซื้อรุ่นอื่น
ก็จะแนะนำในทางเคมีแล้วกัน
ซื้อรุ่นที่มันมีผงถ่านกำมัน

พวกนี้มันจะสร้างไฟฟ้าสถิต ต่อให้รูพุนเนี่ยมันอาจจะใหญ่
แต่ว่ามันจะสร้างไฟฟ้าสถิตและสามารถดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เช่นกัน มันจะดักดักจับได้ก็คือมีสมรรถนะที่ดีกว่า
พวกที่มีสีดำหรือผงถ่านเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ตัวครึ่งหน้า
อาจจะเป็นตัวคล้ายกับหน้ากากอนามัย
แต่ว่าตัวเขียวนั้นใช้ไม่ได้
ตัวเขียวที่เราแบบเวลาเป็นหวัดหรือกลัวคนเขาเผยแบบไอจามเนี่ยอันนี้ไม่ได้
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าในหน้ากากปกติที่เราใช้กันตอนเป็นหวัดเนี่ยนะคะ

ดิฉันไม่กล้ายกตัวอย่างกลัวเข้าใจกันผิด

เราบอกว่าอย่าพึ่งดีกว่าได้ไหมอาจารย์
คือจอร์คิดว่าหน้ากากหามาเถอะมันมีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องรณรงค์ว่าอย่าเพิ่งกักตุนหรือว่าเพิ่มอะไร เลยนะในเอออย่าเพิ่งเลย

ตัวที่มีผงถ่านกำมันเนี่ยนะฮะควรเอาเข้ามา
แต่ว่านอกจากร้านขายยาแล้วก็จะมีร้านวัสดุก่อสร้าง
มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีลิ้นนะฮะ

หมายถึงว่าเวลาเราหายใจเข้ามันจะผ่านการกรอง
เวลาหายใจออกมันจะออกทางลิ้นรูใหญ่

คือหายใจเข้าหายใจออกก็ต้องออกตัวกองเหมือนกัน

เช่นถ้ามันตันแล้วเนี่ยเราก็จะเครื่องทิ้งเลย
แต่ตัวที่มีลิ้นเนี่ยจะสังเกตมันจะมีเป็นรูกลม

หายใจออกมันจะง่ายหายใจเข้ามันจะผ่านตัวกอง
ตอนนี้จะมีราคาที่แพงนิดนึง
ใช่คือราคาสำคัญมากตอนนี้

ที่อาจารย์ออสบอกไปเนี่ยนะคะคือที่มันแบบดูดำมีผงถ่านที่ว่านี้เนี่ย
อาจารย์การเลือกหน้ากากมันรูปทรงมีผลไหมคะ
เพราะว่าผงถ่านบางทีมันเป็นเหมือนกับแบบหน้ากากอนามัยธรรมดา

มันก็มีรูให้ฝุ่นเข้าเปล่า
แมสก็คือครึ่งหน้าใช่ฮะ ให้มันแนบใช่ไหมคะ
คือตัวที่เกี่ยวหูหรือว่าคล้องขึ้นมาบนหัว
จะมีรอยรั่วด้านข้างเขาก็จะแนะนำตัวนี้
ที่อาจารย์ออสให้เอาที่มันเป็นฐานมาด้วย
คือมีก็คือรูปทรงเดียวกันรูปทรงที่ต้องครอบใช่ไหมคะ
จะมีรุ่นที่มีผงถ่านหรือแม้แต่ตัวเกี่ยวหูเนี่ย
ก็มีตัวที่มีผงถ่านถ้าหาซื้อตัวรุ่นครอบไม่ได้นะฮะก็อ่า
ซื้อตัวที่มันเกี่ยวที่ใบหูเนี่ยแต่ว่าขอให้มีผงถ่านเข้ามา
มันก็จะช่วยบรรเทาได้มากขึ้น นะฮะ
อาจารย์สนทิค่ะตกลงที่เราได้ได้ยินมาเนี่ยนะคะว่าใช้ ผ้าขาวม้ายังยังยังอ่านเจอเลยนะ

ไม่มีจริงก็เอาผ้าชุบน้ำถ้าไม่มีจริงนะ
เอาแล้วผ้าชุบน้ำมันจะได้เหรอชั่วคราวนิดเดียวชั่ว
คือทรงมันควรจะเป็นแบบเหมือนเกิดจะวงกลมนะ
เป็นสีดำก็พอใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าจะใช้ลักษณะของการปรับปรุงดัดแปลงเอง ชั่วครั้งชั่วคราว
ต้องออกไปแล้วก็เอาชุบน้ำแล้วก็
ไม่ใช่ว่ากันนะบรรเทาแค่นั้นเอง
คือแต่ที่กำลังจะบอกคือดีกว่าไม่มีอะไรเลย
หรือแม้กระทั่งหน้ากากเนี่ยตอนเป็นหวัดเนี่ย

ใช้ไปก่อนได้ไหมถ้ามันหาไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วอาจารย์คะ
ก็ใช้ชั่วคราวนะก็ยังดีนะยังดีว่าไม่มีอะไรเอางี้นะ
คุณผู้ชมคะที่เราบอกเราไม่ได้บอกว่าใช้แทนกันนะคะ
คือมันแล้วแต่สถานการณ์มันลดหลั่นกันลงมา
แล้วก็อย่างที่ต้นรายการบอกไปว่าคนกลุ่มไหนที่ควรจะใช้บ้างนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือว่าการแจ้งเตือนประชาชน
ควรจะไปในทิศทางที่เป็นจริงที่สุดแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ดิฉันก็สับสนค่ะวันนี้และนอกเหนือจากนี้นะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปหาข้อมูลอยากให้หาอย่างน้อยสองแหล่งขึ้นไป
ว่าตกลงอากาศตอนนั้นมันเป็นแบบไหน
ที่เหลือก็รอฟังรัฐบาลเขาจะพูด

สวัสดีเลยละกันค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิเราอยู่สวัสดีค่ะ